คุณผู้ชมข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้เงินสี่ร้อยบาทก็ถึงขั้นเอาค้อนทุบหัว
เลือดตกยางออกกันได้เพื่อนกันแท้คุณนะคะ
คือฝ่ายหนึ่งเนี่ยทั้งคนเจ็บทั้งมือค้อนนะเขาเป็นเพื่อนกันคุณผู้ชม
อีกฝ่ายหนึ่งเป็นเจ้าหนี้แล้วอีกฝ่ายหนึ่งก็เป็นลูกหนี้
หนี้เนี่ยไปทวงเงินสี่ร้อยบาทที่ค้างกันไว้ลูกหนี้บอกว่าเดี๋ยวก่อนได้ไหม
ไปก่อนไม่มีเงินจะจ่ายให้เจ้าหนี้บอกไม่ได้
ลูกหนี้ทำไงลูกหนี้นะเอาค้อนมาทุบหัวเจ้าหนี้
หนี้ก็บาดเจ็บไปสิฮะสุดท้ายแล้วค่ะ
เรื่องนี้ต้องแดงค่ะเรื่องนี้ต้องถึงตำรวจนะคะเนี่ย
เป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะคะฝ่ายลูกหนี้หรือว่าฝ่ายคนก่อเหตุ
มือค้อนเนี่ยชื่อว่านายนวพลไร่ใหญ่อายุสามสิบสองปีค่ะ
ถูกเจ้าหน้าที่เนี่ยตามไปจับตัวได้ถึงบ้านพักนะคะ
บ้านพักไม่มีเล็กที่ในตำบลคลองประสงค์อำเภอเมืองกระบี่ค่ะ
หลังจากที่นายนวพลเนี่ยซึ่งเป็นคนก่อเหตุแล้วก็เป็นลูกหนี้นะ
ค้อนไปทุบหัวนายอนุสิตเครือหมายอายุสามสิบสองปี
เป็นเพื่อนกันอยู่หมู่บ้านเดียวกัน
นายอนุสิตหัวแตกต้องเย็บถึงสิบเข็มด้วยกัน
ก่อเหตุเองมอบตัวเองนักเลงพอค่ะ
กลับเข้าไปอยู่ในบ้านตามปกติจนเจ้าหน้าที่น่ะมารวบตัวไปได้ค่ะ
ปมเหตุของเรื่องเนี่ยคุณฟังไว้นะก๊อฟพี่เบิร์ต
ทำไมทำไม อย่าไปให้ใครยืมหรืออย่ายืมเงินใคร

เรื่องจะให้ใครมายืมยากเพราะไม่มี
เหรอ โอ้โห เดี๋ยวไปดูเงินในบัญชีสิ
ปมเหตุของเรื่องก็คือมาจากเงินแค่สี่ร้อยบาทอย่างที่บอกไปคืออย่างนี้
แล้วเมื่อวานนี้อนุสิตคนเจ็บแล้วก็เป็นเจ้าหนี้ด้วย
เดินทางไปทวงเงินนวพลที่หยิบยืมมา
หนึ่งร้อยเพราะฉะนั้นก็ต้องเหลือ สี่ร้อยค้างไว้ สี่ร้อย
ก็นัดกันว่าจะคืนเมื่อวานไงสิบมกราคม
อนุสิตคนเจ็บเจ้าหนี้เดินไปที่บ้านของนวพลไปทัวร์เงิน
นวพลบอกไม่มีขอเลื่อนไปก่อนเป็นต้นเดือนกุมภาได้ไหม
อนุสิตบอกไม่ได้ไม่ให้ผ่อนแล้วไม่ให้ผัดผ่อนแล้ว

แล้วนายนวพลลูกหนี้เนี่ยแกก็ไปเอาค้อนเนี่ยมาตีเข้าไปกลางหน้าผากอนุสิทธิ์ไปหนึ่งครั้ง
คุณอุ้ยตายได้นะจุดตายเลยนะนะ จนกระทั่งอนุสิทธิ์เนี่ยหัวร้างข้างแตกค่ะ
นวพลทำไงแกเดินกลับบ้านหน้าตาเฉยเลยค่ะ

ญาติของคุณอนุสินต้องมาช่วยกันหามส่งโรงพยาบาล
แล้วก็ไปแจ้งความกับตำรวจให้จับตัวที่บ้านพักนะคะ
ส่งตัวนายวพลเนี่ยไปดำเนินคดีตามกฎหมายในข้อหาคือทำร้ายร่างกายที่โรงพักเมืองกระบี่ต่อไปอะ